ส่วนเมื่อวานนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี

ไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่สองค่ะ
ในการนี้ได้มีพระราชทานพระโอวาทแก่บัณฑิต มีใจความตอนหนึ่งว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้า
มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก่อนจะมีเหตุอันเป็นที่โศกเศร้าอาลัยของคนไทยทั้งมวล
ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ
การที่คนเราจะต้องมีตัวอย่างสักคนหนึ่งหรือพระองค์หนึ่งที่กระทำความดี
ข้าพเจ้าขอให้ทุกคนมองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ข้าพเจ้าเป็นลูกท่านตั้งแต่เด็กจนวาระสุดท้ายของท่าน
ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านทรงงานทำงานอะไรเพื่อตัวเองเลย
ทุกอย่างเพื่อสังคมเพื่อประชาชน
และรัฐธรรมนูญอัน การที่จะเป็นคนดี อย่างสมบูรณ์ ย่อมไม่ยาก
การที่คนเราจะต้องมีตัวอย่าง
สัก คนหนึ่ง หรือพระองค์หนึ่ง ที่กระทำความดี
ข้าพเจ้าขอให้ทุกคน มองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ข้าพเจ้าเป็นลูกท่าน ตั้งแต่เด็ก จน วาระสุดท้ายของท่าน
ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านทรงทำงานอะไรเพื่อตัวเองเลย
ทุกอย่างเพื่อสังคม เพื่อประชาชน
และความอยู่เป็นอยู่ของท่าน ก็เป็นทุกอย่างอย่างพอเพียงที่สุด
และท่านไม่เคยตำหนิคน
ถ้าถ้าคนไหนท่านที่ท่านเห็นว่าเขาจะพลาด และท่านเห็นว่าตักเตือนกันได้
เพราะเป็นคนสนิทสนม ท่านก็จะทรงตักเตือน
แต่ถ้าตักเตือนแล้วเขายิ่งโกรธยิ่งแค้น
ยิ่งตะแบงซ้ายตะแบงขวาเหมือนม้าที่เฮี้ยวเฮี้ยว
ท่านก็จะทรงหยุดและไม่ยุ่งด้วยเลยกับคนนั้น

ตัวอย่างแก่ตนเอง และเป็นตัวอย่าง สอน ลูกหลานต่อไป ในอนาคต
ในท้ายสุดนี้ ข้าพเจ้าขอพระบารมี แห่งพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทรงคุ้มครองรักษาบัณฑิตทุกคน และทุกท่าน ที่มาประชุมพร้อมกัน
ในที่นี้ให้มีความสุข ความสวัสดี จงทั่วกัน
วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน
นพพระภูมิบาทบุญญาดิเรก
เอบรมจา
ครินทร์ พระสยามินทร์ พระยศ
ยง เย็น
บาล ผล
พระคุณทรักษา
ปวงประชาเป็นสุข สอน ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด
จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย